กรี๊ดลั่นชายถอดเสื้อบุกนั่งชิวร้านทำผม

สมมุติว่าคุณผู้ชมสุภาพสตรีเป็นเจ้าของร้าน
ไอ้น้ำแข็งเป็นลูกค้าในร้าน

จะทำยังไงจะรู้สึกยังไงครับ
พี่มาหาใครครับ ไปไหนไปไหน มีคนแปลกๆค่ะใส่เสื้อเดินเข้ามาในร้าน

อยู่ตรงข้ามสาธุห้าเจ็ดรีบส่งตำรวจมาหน่อยได้ไหมคะ
นานไปหน่อยค่ะช่วยเร่งให้หน่อยได้ไหมคะ

นั่งไปใช้บริการร้านทำผมนี้

คุณลูกค้ามาทำอะไรคะไม่ตอบ
ไม่ตอบ แล้วมานั่งแบบนี้

เพลงชิลก็ยิ้มเพลงเศร้าร้องไห้

มือดอมเป็นผู้เชี่ยวชาญ

ดอมดูดิ พี่ผู้ชายคนนี้

เขาทำอะไร เขาคันป่ะพี่เบิร์ต

ก็ไม่รู้เออโอ้โหเอามือจับ

ย่านสาธุประดิษฐ์ห้าสิบเจ็ดยานาวากรุงเทพมหานครเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทีมข่าวไปที่ร้านไปคุยกับพี่จุธามาศโหมดเทศ
เจ้าของร้านทำผมเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

นี่เหรอนี่กำลัง เศร้าเหรอนี่กำลังอินใช่ไหม อะ นี่นี่นี่ เอ อ เออ
นี่ครับไปตามบทเพลงนี่พี่เจ้าของร้าน
บอกผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อถอดรองเท้า
เปิดประตูร้านเข้ามานั่งโซฟาเหมือนนั่งอยู่บ้านเลย
แล้วพูดจาอะไรก็ไม่รู้ว่าฟังไม่ออก
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวหัวเราะ
คือเธอเนี่ยตัวสั่นไปหมดกลัวนะครับ
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจใช้เวลายี่สิบนาทีกว่าจะมาถึงพี่เขาไปแล้วที่ถอดเสื้อเนี่ย
ตำรวจบอกอย่างนั้นเดี๋ยวลงลงบันทึกประจำวันไว้นะ
สามารถจะแจ้งข้อหาบุกลุกได้เอ้าทำไมอะ
ก็ร้านคุณเป็นร้านเสริมสวยเป็นที่สาธารณะใครเข้าออกก็ได้ โอ้

เขาก็ ถามแบบน้ำแข็งนี่แหละ เออมันทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม เออ เออ
เขาถามแล้วไม่ใช่แค่นี้
คือเขาเนี่ยผู้ชายคนนี้คนถอดเสื้อเนี่ยนะ
เขามีพฤติกรรมไปยืนหน้าหน้า
หน้าบ้านคนอื่น บางทีก็ไปจ้องหน้าคุณยายที่เขากำลังหลับอยู่นะครับ ครับ
บ้านอีกหลังมาฟ้องบอกโอ๊ยนี่เข้าไปในบ้านเลย
จ้องแมวเขาไปจ้องแมว
ต้องเอาไม้เบสบอลไล่ถึงจะออกมา
เจ้าของร้านทำผมยังบอกอีกว่า
คือไม่อยากจะแจ้งความคือเข้าใจแหละว่าน่าจะเป็น
คนป่วยทางจิตหรือเป็นผู้ป่วยจิตเวท
คือแต่ควรได้รับการรักษาไง
ญาติคุณพาไปรักษาไม่ให้มาสร้างความเดือดร้อน
นี่เธอก็ใจดีนะคือแจ้งความเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องอื่นไปอีก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะตำรวจอันนี้ก็เหมือนกันเวียนเทียวไปดูเขาบ่อยหน่อย
เผื่อจะได้ปล้องปลาม
แม่ดูสิ แล้วเปิดเพลงชิลเลยนะ